คุณผู้ชมคะก่อนเล่าข่าวนี้นะคะดิฉันขอร้องเพลงนี้ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเพลงที่บอกว่าเพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน

ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่

ที่จะเล่าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเพลงนี้ค่ะมันแบบถ่ายทอดความหมายนะคะ
ของพี่อีทโปรงรังนี่สุดยอดจริง
เพราะว่าพี่อีทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
คือเขาไปหาพี่เควินพี่เควินเนี่ยคือเป็นมือเป่าแคนที่ร่วมวงโปรงลางสะออนมาด้วยกันนะ

ไปเยี่ยมนะคุณผู้ชมเป็นภาพที่แบบคือซึ้งใจอะค่ะ
คือเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่เควินเนี่ยแกล้มป่วยนะคะ
จนไม่สามารถเดินได้นะคะเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เป็นข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่อีทก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเนี่ยค่ะที่บ้านเกิดเลยนะคะที่จังหวัดกาลสินนะคะ
คือตอนนี้พี่เควินก็อยู่ในความดูแลของญาติญาติตามภาพที่เห็นก็คือ

โดยพี่อีทนะคะก็ยังได้มีการถ่ายคลิปนะคะอัปเดตอาการของพี่เควิน
แต่พี่เคลลี่ดูสดใสขึ้นแล้ว ที่สำคัญ แซ่บครับใช่ใช่ใช่นะ สีหน้าสีตาดีขึ้นนะคะ ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ใช่
ให้แฟนคลับโปรงลางสะออนได้เห็นว่าคือตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ซึ่งนะคะก็ผ่านช่องยูทูบของพี่อีทนะคะ ชื่อว่าส แต็ก แดกตับ นั่นเองค่ะ ไม่สบายมาสองปี กว่าๆ ตอนนั้นป่วย
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคลิปนี้ปล่อยเพียงแค่ห้าวันค่ะ
ยอดวิวเกือบล้านแล้วนะคะคือคนสนใจมากจริงค่ะคุณผู้ชม
โดยทุกคนที่เข้าไปดูเนี่ยค่ะก็พูดทำนองเดียวกันเลยนะคะ
บอกว่าขอให้พี่เควินหายป่วยไวนะคะแล้วก็ดีใจกับพี่เขา
ที่สามารถกลับมาลุกขึ้นเดินได้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบนอนกับเตียงไปเลยค่ะ
จริงนะคะโดยพี่อีทนะคะได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่า
อาการของพี่เควินตอนนี้โดยรวมก็ดีขึ้นค่ะ
หลังเจ้าตัวกลับไปอยู่กับพี่สาวที่บ้านเกิดนะคะแล้วก็มีการรักษาอย่างจริงจังค่ะ
แม้ว่าตอนนี้นะคะนิ้วเนี่ยจะไม่สามารถจับแคนเนี่ยค่ะ
คือในคลิปจะเห็นว่าคืออยากให้พี่เควินกลับมาเป่าแคนแต่ว่านิ้วมันยังไม่โอเค
ใช่นะคะแต่พี่เควินเนี่ยก็คือได้กำลังใจที่ดีมากนะคะ
พี่ไม่เคยเห็นความอ่อนแอในตัวเขาเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจให้คุณเควินด้วยค่ะ
จริงแล้วเควินลุกเดินได้เมื่อประมาณเอ่อเกือบปีแล้วล่ะครับ ลุกเดินได้แล้ว
จริงก็โทรคุยกับน้องอยู่ตลอดก็ดีใจ
เขาเขาดีขึ้นมากเลยครับ ดีขึ้นมาก ค่ะ
มาก ถึงจะกายเขาเจ็บแต่หัวใจเขาแบบเขายังแบบว่าแข็งแรงมากๆเลย
พี่ไม่เห็นความอ่อนแอในในผู้ชายคนนี้เลยเขาไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นเลย
คือใจเควินเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินสูงมาก
เขาให้ใจให้ใจให้ใจแบบสุดๆเลยเดี๋ยวนี้เควินก็ตั้งวงดนตรีแบบรถแห่รับงานแห่อะไรด้วย ค่ะ

พี่อีทแกก็ไปเยี่ยมนะคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ
เขามาทำกิจกรรมกับคุณอีทบ่อยมาก

พี่อีทจะมีโอกาสได้เห็นแบบสามคนกลับมารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็มอบความสุขให้แฟนคลับอีกไหมนะคะ

คอนเทนต์ที่เขาทำด้วยกันเนี่ยปังๆทั้งนั้นเลย อะไปฟังคำตอบจากพี่อีทกันหน่อยค่ะ จริง อ่าพูดตรงๆลาล่าลูลูเนี่ย
เขายังติดสัญญากับบริษัทอยู่ ยังยังยังทำอ๋อค่ะ
เจกต์กันยังไม่ได้ต้อง ต้องไม่รู้ว่าน้อง
จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาอะไร อาจจะทำงานกันในเรื่องของรูปแบบการทำงานยังยังจะต้องคุยกันเยอะอยู่พอสมควรนะฮะอาจจะมารวมตัวกันในแบบ แบบที่ปัจจุบันนี่แหละ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง ถ้ามีโอกาสผมว่า